สองคนสงสัยไหมว่านักร้องลูกทุ่งสาวพี่มังปอชนทิชา
เขาหายไปไหน โอ้คิดถึงอยู่เหมือนกัน
เราได้ติดตามกันเลยใช่ไหมหลายคนก็บ่นคิดถึงถามหา
นะคะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปบุกฟาร์มผัก
ของพี่แมงปอคือพี่อ้อมเนี่ย

แล้วรู้ว่าพี่มังปอเนี่ยเขาทำฟาร์มผักอยู่
คือพลอยไปมาเองใช่ไหมอันนี้

ไปลุยมาเลย ไม่นัดกันก่อน
ซึ่งงานนี้นะบอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

พี่แมงปอเนี่ยเขาจะหันหลังให้กับวงการบันเทิงเลยหรือไม่
จะไปทำการเกษตรแบบเต็มตัวหรือเปล่า
ตามพี่อ้อมผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราไปกันเลยค่ะ

มาบ้านเลย แหมยังจะกล้าร้องนะคะ เสียงแบบนี้ แต่ว่าร้องเพลงมาแบบนี้ก็รู้เลยนะคะว่าวันนี้อ้อมมีนัดกับใคร ใช่แล้วค่ะวันนี้อ้อมมีนัดกับ
พี่แมงปอชนทิชานักร้องสาวมากความสามารถที่หัน
มาทำเป็นฟาร์มผักแบบนี้แทน เอ๊ะ ว่าแต่เขาไม่ร้องเพลงแล้วเหรอ เดี๋ยว
วันนี้อ้อมพาไปหาคำตอบค่ะ ไปค่ะ พี่ปอค่ะ ค่ะ โอ้สวัสดีค่ะ กำลังวุ่นวายอยู่กับการเก็บผัก นี่แหละค่ะแขกรับเชิญพิเศษของเราวันนี้พี่แมงปอชนทิชาค่ะ กำลังเก็บผักเลย

ถามเลยค่ะที่ไปที่มาทำไมถึงมาทำฟาร์มผักได้คะ
ก็ที่ไปที่มาก็คือมันเริ่มมาจากช่วงโควิดอะนะคะ
ที่แบบว่าตลาดแถวนี้เขาก็ปิดหมดค่ะเราก็ไม่อยากให้ให้ป๊ากับคุณแม่ออกไปข้างนอกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มาทำฟาร์มผักแบบนี้แบบเต็มตัวหลายคนว่าเอ๊ะพี่ปอไม่ร้องเพลงแล้วหรือเปล่า
วางไมค์ไปแล้ววางมงวางมือแล้วหรือเปล่าคะ?
ร้องค่ะยังร้องอยู่ถ้ามีเจ้าภาพติดต่อไปงานเราก็คือรับงาน ตลอดค่ะ ค่ะ
แล้วก็รวมถึงตอนนี้ก็มีทำซิงเกิ้ลใหม่ด้วย ชื่อป่าเปนะคะ
หนูต้องต่อเล็บหนูต้องต่อผมหนูต้องทำนมหนูต้องทำนะ
ทั้งเครื่องสำอางและอาหารเสริม หุ่นหนูต้อง firm หนูต้องเข้าสปา
ทั้งวิตามินนะและคอลลาเจ
มาร้องเพลงให้กับผักได้ฟังบ้างไหมคะพี่ปอ ผักเนี่ย
คือต้องบอกว่าเห็นแบบนี้ก็เอาใจใส่พอสมควรนะคะ
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ได้อย่างนี้
ตอนเช้าก็จะมีบ้างแบบต้องเดินร้องเพลงไปด้วยหาหนอนไปด้วย
นี่ก็คือร้องเพลงแล้วก็หา หาหนอนไปด้วย
พี่ป๋อคิดจะวางมือจากงานร้องเพลงบ้างไหม?

ก็มีคิดเหมือนกันเพราะอาจจะด้วยความที่เรามันก็เต็มอิ่ม
ด้วยความว่าที่แบบแฟนเพลงเขาก็ยังติดตามผลงานเราอยู่
ยังคอยมาถามถ่ายในเฟสตลอดว่าเมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่สักที
แล้วก็รวมถึงยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเอ็นดูเราอะไรอย่างนี้
เขาก็แบบพร้อมที่จะดันหลังให้ตลอด

ใช่อย่างน้อยเราก็มีหลายอาชีพมันก็ดี
ตอนนี้มันเหมือนแบบเรามาอยู่ที่บ้านเราได้ปลูกผัก
ถึงเวลาเอ้ยปิ้งย่างกันไหมทานผักด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีความสุข
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ปอมากเลยนะคะที่แบบแหมมาพาชมสวนแล้วก็

อันนี้กลับบ้านไปด้วยสามสาวที่สตูเตรียมเลยนะคะ

เออไหนอะพี่อ้อม
พี่อ้อมอกอ้อมใจไปถึงฟาร์มพี่แมงปอบอกว่าจะเอาผักมาให้พวกเรา

เออน่าจะเอาไปทำสลัดกินเองแล้วล่ะ

ฟาร์มเขาแบบผักเขาดีด้วยเนาะ